คุณผู้ชมคะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เชื่อว่ายังคงจะมี
ประชาชนเดินทางหลั่งไหลไปที่พระบรมมหาราชวังกันอย่างเนื่องแน่นนะคะ
เนื่องจากเนื่องจากจะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งทางโฆษกรุงเทพมหานครนะคะก็พูดถึงเรื่องของการให้บริการที่พัก
ว่าที่ผ่านมาได้มีการจัดบริการที่พักที่บริเวณสนามม้านางเลิ้งมาตลอด
แต่ว่าสุดสัปดาห์นี้งดขอการใช้บริการนะคะ
แต่ยังคงให้บริการจอดรถและชัตเติ้ลบัสรับส่งไปยังสนามหลวงฟรีค่ะ
นางสาวตรีดาวอภัยวงโฆษกของกรุงเทพมหานครแจ้งว่า
สถานที่บริเวณราชตินามัยสมาคมแห่งประเทศไทยหรือสนามม้านางเลิ้ง
จัดไว้รองรับประชาชนจากต่างจังหวัดพักค้างคืน
เพื่อเดินทางมาถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น
ทางสนามม้านางเลิ้งแจ้งของงดให้บริการพักค้างคืน
ในช่วงคืนวันศุกร์และวันเสาร์เพื่อเตรียมพื้นที่
สำหรับจัดกิจกรรมวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ
ส่วนรถเมล์รับส่งประชาชนไปสนามหลวงก็ยังคงให้บริการปกติค่ะ
และวันเสาร์นี้ประชาชนยังสามารถจอดรถยนต์
เพื่อต่อรถบริการมายังสนามหลวงได้จนถึงเวลาสามทุ่ม
ทั้งนี้นะคะการพักค้างคืนของประชาชนในต่างจังหวัด
ทางกรุงเทพมหานครได้จัดที่พักให้ที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะ
รองรับประชาชนได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คน
โดยจะมีรถบริการรับส่งมีอาหารบริการ
และมีทีมปฐมพยาบาลคอยดูแลผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยด้วย
ผู้ที่ต้องการพักค้างก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะคะ
กองอำนวยการร่วมบริเวณสนามหลวง
หรือว่าโทรสายด่วนกรุงเทพมหานคร หนึ่งห้า